ที่ฉะเชิงเซาครับรถพ่วงขับผ่านสามแยกมา
แล้วท้ายที่สุดชนกับรถกระบะสองคันทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหกคน
เพราะอะไรเพราะรถพ่วงยักษ์ใหญ่คันนี้ไม่ยอมเบรกฮะ
มุมนี้เห็นชัดเจนนะคุณนะ ค่อยๆไล่เลียงกันไป ค่ะ
นี่รถบรรทุกขับตามหลังรถวัตถุไวไฟมาและทางนี้เขาเป็นไฟเขียวคุณ
รถกระบะกำลังออกตัวกันแล้ว ปรากฏว่ารถบรรทุกพ่วงคันนั้นนะคุณ
ไม่เบรกไม่หยุดนี่ จนไปชนกับรถกระบะสองคันเลยนะคุณ ค่ะ
ถังน้ำแตกกระจายในมุมนี้เห็นชัดใช่ไหม เออนี่คือรถบรรทุกสารเคมีเนี่ย
เขาหยุดแล้วนะ แต่รถใหญ่บรรทุกพ่วงคันนั้นน่ะ ค่ะ
หยุดไม่อยู่จริงนะครับจนไปชนรถกระบะสองคันนะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้
บริเวณสามแยกนอกบางประกงที่ตำบลบางปะกง
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะครับรถพ่วงยี่สิบสองล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาว
ชนกับรถกระบะสองคันฮะสภาพรถกระบะเนี่ยพังยับเยิน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหกรายนะครับในจำนวนนี้คุณ
มีเด็กหญิงวัยสามขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณดูสิ คนในรถกระบะติดอยู่ภายในรถ
ข้างหน้ายู่ เออพยายามที่จะต้องเอาตัวคนบาดเจ็บเนี่ยออกมา
แล้วข้างหลังเห็นไหมฮะเขาว่าเขาขนไอ้ถังน้ำมาเนี่ย ใช่ค่ะ
โอ้โหน้ำแตกกระจัดกระจายเลยนะฮะ นี่ต้องเอาอุปกรณ์ตัดทางนะ
งัดตรงประตูรถแล้วก็นำ ร่างคนเจ็บออกมา ครับ
ใช่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลฮะนี่ส่วนเด็กเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะฮะ
สอบสวนทราบว่าคนขับรถบรรทุกพ่วงคันก่อเหตุ
คือนายสุรพลเนธคุณอายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถพ่วง อ่า
เป็นจังหวะที่สัญญาณไฟเขียวของฝั่งรถผู้เสียหายนะฮะ
คือเขาบอกว่าไฟเขียวฝั่งรถกระบะสองคัน
รถกระบะก็จะเลี้ยวขวาออกมาอย่างถูกต้องตามสัญญาไฟของเขา
สัญญาณไฟของเขานะฮะจะเลี้ยวออกจากถนนตรงนั้น
เพื่อไปถนนสิริโสธรทีนี้ฮะรถพ่วงเนี่ย
เบรกไม่อยู่หรือไม่เห็นสัญญาณไฟแดงของตัวเองหรือเปล่า
ก็เลยพุ่งชนเข้าอย่างจังนะครับ ค่ะ
นายสุรพลคนขับรถพ่วงเล่าให้ฟังบอกว่าขณะขับรถมุ่งหน้า
ไปทางอำเภอคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ก่อนถึงแยกคือเขาขับตีคู่มากับรถบรรทุกสารเคมี
คือรถบรรทุกก๊าซแล้วก็เลยมองไม่เห็นสัญญาณไฟแดง
คือคันใหญ่คันนั้นมันก็บังสายตาผม
เออตอนแรกไม่รู้นะว่าเป็นสัญญาณไฟ
ก็เลยขับรถมาตามปกติแล้วฮะ
พอออกมาถึงตรงนี้โอ้โหก็เลยชนเข้ากับรถกระบะทั้งสองคันเต็มแรงนะครับ
ตำรวจบอกว่าจะได้สอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
ก่อนจะดำเนินคดีกับคนขับรถพ่วง

ซ่อมแซมไฟสัญญาณจราจรในจุดเกิดเหตุด้วย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกนะฮะ ต้อง
ต้องสรุปออกมานะตกลงมันสัญญาณไฟมันเสียใช่ไหม
คือเหมือนกับ เขาไม่รู้ ว่าไฟ แดงเสีย ใช่ คือสัญญาณ สัญญาณ ไฟฝั่งของรถพ่วงเนี่ยมัน เสีย
แต่ฝั่งของรถกระบะมันใช้การได้

แต่ว่าเส้นทางตรงสัญญาณไฟมันเสีย
ซึ่งจริงมันต้องเป็นไฟแดงไงเพราะว่าฝั่งนู้นเขาเขียวแล้ว

ไฟเขียวใช้ได้เขาบอกแต่พอไฟแดงมันใช้ไม่ได้แล้ว

ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูซิมันเปลี่ยนสัญญาณเป็นไฟแดงหรืออะไร

คือถ้าสมมุติเกิดว่ามันมีฝั่งหนึ่งไฟเสียเนี่ย
มันมันจะแย่มากเลยนะเพราะว่าฝั่งหนึ่งมันไม่รู้เลยว่า

แต่อีกฝั่งนึงสัญญาณไฟมันได้ไง
แล้วมันก็จะประจวบเหมาะให้เกิดอุบัติเหตุ

เหลืองอันนี้เอ๊ะหรือเหลืองแล้วอย่างเดียวน่ะแดงไม่มีเห็นไหม เออ
พอเหลืองปุ๊บแดงไม่มีมันดับไปเลย
งั้น ต้องฝากด้วยแหละฝากเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบหน่อยนะฮะใช่

ตรงสามแยกนอกบางปะกงนั่นเองนะคะ